คุณผู้ชมคะจากคลิปที่มีการเผยแพร่ในโลกโซเทียล
จนมีเสียงวิจารณ์อย่างหนักเลยนะคะ
กรณีพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายลูกเลี้ยง
อยู่อนุบาลอายุห้าขวบเท่านั้นเองค่ะ
แล้วก็เป็นเด็กที่มีพัฒนาการช้าปากแหว่งเพดานโหว
ตบหัวแล้ว ก็เตะแบบรุนแรงมาก อืม ค่ะ
จนสุดท้ายเนี่ยนะคะแม่ของเด็กบอกว่าทนไม่ไหวจริง
ต้องแจ้งความดำเนินคดีบอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
ส่วนตัวพ่อเลี้ยงตอนนี้ยังคงหลบหนีอยู่นะคะ
เดี๋ยวเราไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ

เด็กห้าขวบนะเด็กชายเรียนอนุบาลหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ
พ่อเลี้ยงที่ก่อเหตุคนนี้เนี่ยต้องบอกชื่อเลยค่ะ
คือนายพงศักดิ์สหายสุขอายุยี่สิบแปดนะคะ
ทำร้ายร่างกายทางแม่เลยบอกว่าทนไม่ไหว
พาลูกไปด้วยแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องพาไปด้วยเนี่ยนะคะ
ไปเข้าพบกับพนักงานสอบสวนตำรวจภูทรเมืองพิศนุโลก
แล้วก็ไปแจ้งความจะดำเนินคดีเอาผิดให้ถึงที่สุด
ตอนนี้เนี่ยตัวพ่อเลี้ยงหลบหนีอยู่ค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกทรงพลสังเกษมผู้กำกับการสถานี
ตำรวจภูทรเมืองพิศนุโลกก็เลยบอกแบบนี้นะคะ
ว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐาน
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนออกหมายเรียกพ่อเลี้ยง

ถ้าขัดขืนไม่ยอมมาตามหมายเรียก
ก็จะขออำนาจศาลจังหวัดพิษณุโลกออกหมายจับต่อไป

ด้านนายธานินสมบูรณสารพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กปี สองพันห้าร้อย
และพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำรุนแรงในครอบครัวปี สองพันห้าร้อย

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่ยอมความไม่ได้ค่ะ
แล้วก็รู้มาจากญาติด้วยนะว่าพ่อเลี้ยงคนนี้
ทำร้ายลูกเลี้ยงมาหลายครั้งแล้ว ไม่ใช่ครั้งแรกอืม
และมักจะทำร้ายลูกเลี้ยงที่ศีรษะ
แล้วคุณผู้ชมคะน้องเขามีพัฒนาการทางสมองช้าอยู่แล้วนะ
ยังโดนพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายหลายครั้ง
น้องเขาเป็นปากแหว่งเพดานโหวด้วยนะคะ
น่าเห็นใจมากพอคลิปนี้เนี่ยถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียล
โอ้โหพ่อเลี้ยงโดนด่า ต้องใช้คำนี้เลยอะครับครับ

ในวันที่ หก ธันวาคมก็ได้มีการนำตัวน้องคนนี้
ได้มีการประสานไปแล้วที่ทางโรงพยาบาลรามาธิบดีในกรุงเทพ
จะนำน้องมาฝึกการพูดอยากให้น้องดีขึ้น
แล้วก็ดูพัฒนาการทางสมองของน้องด้วย
คือเมื่อตอนช่วงรายการรถปลดทุกข์ นะคะ
วันนี้มีการได้พูดคุยกันกับหน่วยงานที่เข้าไปดูแลเบื้องต้น
บอกว่าคือน้องก็ยังให้ข้อมูลได้ไม่เยอะ
คือทำได้แค่ชี้เองเจ็บตรงไหน
ความคืบหน้าเพิ่มเติมถ้าหากว่าใครเห็นเหตุการณ์หรือว่าตอนนี้คือมีกล้องวงจรปิดพยาน แน่ๆ พยานบุคคลแวดล้อมถ้าเกิดใครมีข้อมูลก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจได้ อืม ครับใช่ ค่ะ แล้วก็จากคลิปภาพเนี่ยปฏิเสธอะไรไม่ได้ อะก็คือ รุนแรงขนาดนั้น ชัดเจน
ภาพฟ้องชัดเจนแล้วก็น้องอายุห้าขวบเอง
เพราะฉะนั้นต้องมีนักจิตวิทยามาร่วมสอบปากคำด้วยนะคะ